ประเด็นร้อนประเด็นนี้ฮะพิมพ์ริพายนะครับออกมาทีไรเป็นประเด็นทุกที
คือเธอเนี่ยดูมีความพยายามอยากจะขายของด้วย
แล้วก็อยากจะช่วยเหลือสังคมด้วยแหละคนดูออกนะครับ
เธอขายน้ำแร่ฮะไลฟ์ขายน้ำแร่ร้อยยี่สิบแถม เอ ที เค ไปหนึ่งชุดหนึ่งชิ้น อืม

อยบอกว่าไอ้ที่ทำแบบนี้ผิดกฎหมายครับ
ไปดูบางช่วงบางตอนของการไลฟ์ของเธอฮะ
ใครที่ไม่เคยกินน้ำแร่คิตตี้เอาได้แถมชุดตรวจโควิดฟรี
ไม่ได้ขายแถมด้วยความปรารถนาดีจากพิมรี่พ
ขายขวดละ ร้อยยี่สิบบาทแถมชุดตรวจโควิดหนึ่งอันค่ะ
นี่แหละครับน้ำแร่ร้อยยี่สิบแถมชุดตรวจโควิดหนึ่งอัน
พิมพ์ริพายบอกว่าเราไม่ขายเราขายน้ำแร่
ไม่ขายก็คือไม่ได้ขาย เอ ที เค เขาห้ามไว้ใช่ไหมล่ะ
นะคือเธอบอกเธอรู้แหละนี่ไงอย.ไม่ให้ขายออนไลน์เราไม่ได้ละเมิดกฎนะหลายคนมี
ท่านล่าสุดนะฮะทีมข่าวสอบถามไปยังคุณหมอสุรโชคต่างวิวัตรท่านรอง
เลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาให้ข้อมูลแบบนี้บอกว่า
การทำเช่นนี้เข้าข่ายผิดกฎหมายแน่นอนตามพรบเครื่องมือแพทย์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด
นะครับซึ่งผู้ขายเนี่ยอาจจะไม่รู้ว่าการขายสินค้ากับอุปกรณ์ทางการแพทย์นั้นต่างกัน
จากที่ดูข้อกฎหมายเบื้องต้นโอ้โหผิดทั้งสามข้อหานะคุณวราพรนะฮะ
หนึ่ง ผู้ขายไม่ได้รับอนุญาตในการขายนะฮะคือคำว่าขายของเกี่ยวกับอะไรที่เป็นเครื่องมือแพทย์
อะไรแบบนี้นะคุณผู้ชมฮะคำว่าขายของเขารวมถึงคำไหนบ้างรู้ไหม
จำหน่ายจ่ายแจกแถมแม้แต่ฟรีก็ผิด อะข้อหาที่สอง อืม
สินค้าทางการแพทย์เป็นสินค้าที่ห้ามโฆษณาครับสามชุดตรวจ เอ ที เค
ที่มีการขายนั้นไม่ได้รับการรับรองจากออ ยอมีโทษปรับตั้ง ห้าหมื่น บาท
จำคุกหกเดือน เบื้องต้นจะให้หน่วยงานที่รับผิดชอบนะครับ
ทำหนังสือ เพื่อให้พิมพ์ริพายหรือว่าตัวแทนนะฮะ
มาชี้แจงในกรณีนี้ก่อนนะครับจะชี้แจงให้รู้ก่อนว่า
ไอ้การขายหรือการขนส่งสินค้าที่เป็น เอ ที เค เนี่ยนะ
มันต้องมีวิธีการเฉพาะครับเอาลองฟังเสียงคุณหมอฮะ
เพราะว่าพอดีในกฎหมายของอย.ในการ จำหน่ายจ่ายแจก
ถือว่าเป็นการขาย แต่ละกฎหมายก็จะมีคำความหมายของคำว่าขายไม่เหมือนกัน
แต่ว่าในผลิตภัณฑ์สุขภาพเราทั้งหมดนะครับจำหน่ายจ่ายแจกนี้เราถือว่าเป็นการขายทั้งหมด
หนึ่งอันแรกก็คือว่าเขามาเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะขาย
สองการ โฆษณาเขาต้องขออนุญาต ก่อนครับอันที่สามคือว่าผลิตภัณฑ์ไม่ได้ขึ้นทะเบียนนะครับค่ะ อืม
ด้านนางสาวสารีอ๋องสมหวังนะครับเลขาธิการมูลนิธิเพื่อผู้บริโภค
ระบุว่าเรื่องดังกล่าวเนี่ยผู้ขายอาจจะไม่ทราบว่ากระทรวงพาณิชย์มีกฎหมายควบคุมราคาน้ำดื่มครับคุณผู้ชมฮะ
ขนาด ห้าถึงหกร้อย ซีซี ห้ามขายเกินขวดละเจ็ดบาท
ขนาดลิตรครึ่งนะฮะเอาคำพูดง่ายลิตรครึ่ง
ห้ามขายเกินขวดละสิบสี่บาทแต่ถ้าเป็นน้ำแร่เนี่ย
ไม่ได้มีการควบคุมราคานะครับเพียงแต่ต้องขายในราคาที่เหมาะสม
หากไม่ใช่น้ำแร่แล้วนำมาขายแพงคือผิดครับ
อยู่ที่กระทรวงพาณิชย์จะดำเนินการขณะที่ทีมข่าวพยายามติดต่อ
ไปยังคุณพิมรดาพรเบนจวัฒนพัฒน์หรือว่าพิมพ์รีพายนี่แหละฮะ
อยากจะสอบถามข้อที่จริงในประเด็นนี้แต่ตอนนี้เรายังไม่สามารถติดต่อเธอได้นะครับ